พี่เบิร์ตก๊อฟคุณผู้ชมถ้าเจอเพื่อนบ้านแบบนี้จะทำไงดีคะ
วันดีคืนดีก็แจกดอกไม้วันดีคืนดีก็แจกกล้วย
วันดีคืนดีก็มาด่าคว่างปลาสิ่งของไปนะคะ
ทีนี้คนที่เป็นผู้เสียหายเขาบอกว่าที่ต้องนำคลิปนี้มาโพสต์ฟ้องชาวเน็ต
เพราะว่าไปแจ้งตำรวจตำรวจจับตัวเพื่อนบ้านรายนี้ไปนะ
แต่สุดท้ายก็ปล่อยมาอยู่ดีเขาบอกว่าทนไม่ไหวแล้วจริงมีคลิปนี้ให้ดูค่ะ
ไม่ต้องมาให้ตำรวจให้รู้อยู่เนี่ย นี่แหละค่ะ

คือผู้เสียหายบอกว่าเขาน่าจะเป็นผู้ป่วยแบบจิตเพศ

ผู้เสียหายนำคลิปนี้มาโพสต์ร้องเรียนในเฟซบุ๊คพร้อมกับเล่าผ่านตัว
สอนบอกว่าเหตุการณ์ในคลิปมันเกิดขึ้นวันที่ยี่สิบเก้าเมษายน
ก็คือเมื่อวานที่ผ่านมานี่เล่ายาวแบบนี้นะคะ
สรุปให้ฟังค่ะเขาบอกว่าสักประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่าเมื่อวานนี้
แฟนแล้วก็ลูกสาววัยห้าเดือนโอ้โห
ลูกสาววัยห้าเดือนกับแฟนอยู่บ้านกันสองคนเป็นบ้านย่านฝั่งทน
จู่เพื่อนบ้านสติไม่ดีอยู่บ้านหลังติดกันด้วยนะ
เดินมาที่หน้าบ้านของเขาแล้วตะโกนด่าทอแจกกล้วยแจกดอกไม้เท่านั้นไม่พอ
คว่างปลาสิ่งของหยิบต้นไม้ที่อยู่หน้าบ้าน
มาปลาใส่ประตูบ้านเมื่อสักครู่เราเห็นแล้วนะคะ
แล้วที่น่ากลัวไปกว่านั้นคือพยายามพังประตูบ้านเข้าไป
เพื่อที่จะไปทำร้ายร่างกายคนในบ้าน
แถมยังปีนขึ้นไปหมุนกล้องวงจรปิดที่ติดอยู่หน้าบ้านจนได้รับความเสียหายอีกด้วย
หลังเกิดเหตุก็โทรไปแจ้งตำรวจตำรวจก็มาคุมตัวเพื่อนบ้านคนนี้ไปที่โรงพัก
แต่ไม่ทันข้ามวันก็ปล่อยตัวออกมาตำรวจให้เหตุผลบอกว่าที่ปล่อยตัวออกมา
เพราะผู้ก่อเหตุเป็นผู้ป่วยวิกลจริต
ทางตำรวจไม่สามารถไปส่งเพื่อรักษาได้ต้องให้ครอบครัวเป็นคนพาไปเอง
ผู้เสียหายบอกว่ามันทุกข์ใจมากนะไม่รู้จะทำยังไงล่ะ
เหตุการณ์แบบนี้มันเจอบ่อยครั้งก็เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ค
แล้วก็ขอคำแนะนำทางกฎหมายและอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะ
เอาชายคนนี้ไปสักทีได้ไหมไปบำบัดไปทำอะไรก็ได้นะ
เนี่ยเห็นไหมโอ้ คือญาติญาติต้องทำแล้วล่ะนะ
ใช่เออเอาไปรักษาดีกว่าแล้วอยู่บ้านติดกันด้วยอะ